มาดูข่าวฝากเลี้ยงครับฝากเลี้ยงจริงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเอาลูกเมื่อไหร่แม่เนี่ยเป็นชาวเมียนมาฝากลูกไว้กับคนหาดใหญ่บอกว่าตัวเองต้องขึ้นไปทำงานที่กรุงเทพตอนนี้๗เดือนแล้ว๗เดือนแล้วแล้วใครเลี้ยงอ่ะตำรวจท่านนี้กับชาวบ้านแถวนั้นฮะเป็นคนเลี้ยงนี่ที่ถนนประชาธิปัตยเขตเทศบาล

วยกันดูแลแบบนี้แหละฮะเอาของบ้านนี้มาให้ ที่บ้านนี้ มาให้ที่โอ้ยน่ารัก ผมเห็นภาพแบบนี้แล้วแต่ก็ สงสารเด็กเหมือนกัน พันตำรวจตรีสิทธิชัยท่านเล่าบอกว่าแม่กับพ่อกับแม่ของน้องเนี่ยแยกทางกันตั้งแต่เล็กนะน้องฟุกเนี่ยอาศัยอยู่กับแม่ที่ห้องเช่าแต่ตอนนี้แม่ไปหางานทำไปทำงานอยู่กรุงเทพฝากลูกไว้เจ็ดเดือนแล้วยังไม่มีวี่แโอ้โ ฮ ค่ะ เอออืม ว
กลับมาหรือเปล่า อะนางสาวอาพรจันทรัตน์เจ้าของร้านเสริมสวยซึ่งเป็นหนึ่งในคนใจดีนะครับที่ช่วยดูแลน้องฟุกนะฮะบอกว่าเพื่อนบ้านแถวนี้สี่คนก็เนี่ยครับช่วยกันเลี้ยงดูน้องกลาง
ช่วยกันดูแล นะครับหวังว่าเดี๋ยวแม่ของน้องเนี่ยจะกลับมา อืมค่ะ
กลับเขาคิดกันแล้วเดี๋ยวจะหาโรงเรียนให้เรียนหรือไม่ก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับไปดูแลแต่ก็เชื่อว่าแม่จะกลับมาเพราะเคยอยู่ที่นี่ นะฮะแล้วน้องฟุ๊กก็ยังอยู่ที่นี่เนี่ย คือ เขาไม่น่าทิ้งลูกหรอก นะไม่น่าทิ้งลูกแต่อาจจะมียังมีปัญหาอยู่ อืม ค่ะ อืม
ถ้าคุณแม่เห็นข่าวนี้นะก็ติดต่อไปหาลูกสักหน่อยนะครับ
สบายดีแหละมีคนเลี้ยงแต่ว่ายังไงก็ให้พี่ที่เขาช่วยดูแลอยู่สบายใจสักนิดนึงนะครับ
หรือว่ารู้ว่าต้องทำยังไงต่อไปนะครับโอ้กำลังน่ารักเลย
ลูกก็รอด้วยนะคะก็ คิดถึงแม่แล้วด้วยติดต่อกลับนิดนึง นะคะแต่โชคดีจริงๆที่เพื่อนบ้านแล้วก็อยู่ในสังคมที่น่ารักด้วย นะคะเออ ครับ อืม